พบกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่เพลงดังเพลงฮิตจากทุกยุค
ทุกสมัยจะถูกปลุกขึ้นมาสู้กันโดยผู้แข่งขันจากหลากหลาย
ก็มาหมดอย่างแน่นอนนะครับผม
พวกเขาทั้งหมดนี้นะครับจะมาร้องเพลงข้ามวัยกันครับ
เพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น

ทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั่นเองครับ
และกรรมการสามท่านของเราพร้อมเหมือนเดิมครับ
ขอเชิญพบกับพี่ชมพูครับ คุณซานิและป๋าเต็ด
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เป็นการแข่งขันในรอบที่ สอง ครับ ส่วนกฎกติกาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เชิญชมได้เลย กติการายการร้องข้ามรุ่นรอบ battle ผู้ที่ผ่านออดิชั่น สิบห้า คน จะถูกแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ สาม คน ซึ่งทุกกลุ่มต้องสู้ข้ามรุ่นกัน ในระบบไต่อันดับ นั่นคือ ผู้มีคะแนนจากรอบ
ดิชั่นเป็นอันดับ สอง และอันดับ สาม ของกลุ่มจะต้องสู้กันก่อน ใครชนะจะได้เข้าไปสู้กับผู้ที่อยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม ซึ่งจะมีเพียง
คนเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นแชมป์กลุ่ม และผ่านเข้ารอบ โดยเกณฑ์การให้คะแนนยังเหมือนเดิมคือ
เพียงแชมป์ของแต่ละกลุ่มเท่านั้นครับ
ที่จะเข้าสู่รอบต่อไป
เพื่อที่จะไปชิงรางวัลใหญ่ของเราครับ

เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ

มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบา

ใครจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ

และตอนนี้ก็มีเหล่านักสู้บู๊ข้ามรุ่น

ผู้มากับพลังเสียงและเทคนิคที่เจนจัดเกินอายุ
เลือกใช้เพลงสายอารมณ์ถล่มคู่แข่งรุ่นราวคราวพ่อไปอย่างราบคาบ

เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป
ฝังลงในพื้นดิน

กล้าทำกล้าคิดกล้าลอง
จากใจเสียคงดี

หนูจะนำคำติชมนะคะ ที่กรรมการคอมเมนต์หนูมานะคะ

และหนูเชื่อว่ารอบหน้าคะแนนต้องดีกว่ารอบนี้แน่นอน

เล็ก และหนุ่มใหญ่ ราบเป็นหน้ากลอง แล้วเพลงที่เลือกมาให้ร้องยากมากอะ
กล้าหาญชาญชัยมากนะฮะเลือกเพลงนี้มาใช้
ไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก เนื้อเสียงออกมาสวยเลย
ชีวิตขอเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เธอนะ No no no.
จะพูดว่าเอิญเป็นคนมีศักยภาพสูงมากทำได้หลากหลายแนวมาก
ทะยานคว้าแชมป์กลุ่มสองมาครองได้อย่างไร้ข้อกังขา
และวันนี้ก็ถึงเวลาเดินหน้าหาแชมป์กลุ่มที่ สาม กันแล้วครับ
คุณโจ้เฉลิมศักดิ์ผู้จัดการดาราและนักจัดรายการเพลงออนไลน์วัย ห้าสิบห้า ปี
คุณแนนมาริสา นักร้องรับจ้างสายเทคนิควัย ยี่สิบเจ็ด ปี
และป้ากันแม่ค้าขายโจ๊กดาว ติ๊กต็อก แห่งเมืองกาญจน์วัย หกสิบเอ็ด ปี
เตรียมตัวรับความดุเดือด
ก็ยังมั่นใจเพราะว่าคะแนนโบนัสเราเยอะกว่าเจอกันครับสูสีแน่นอน
รุ่นเล็กไม่ใช่ปัญหาก็มาดิครับ
ไม่ว่าจะเป็นป้ากันหรือว่าโจเป็นใครก็ได้แหละ
รุ่นใหญ่ก็ไม่เกี่ยว ใส่เดียวได้หมด
ไม่กลัวเลยจะเป็นรุ่นไหนประกันก็ไม่กลัวประกันสู้สุดขีด
แชมป์กลุ่มสามจะตกเป็นของใคร ไปรับชมได้เลย

กลุ่มนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาอย่างแน่

และปัจจุบันอันดับหนึ่งของกลุ่มนี้นะครับ ครับ
ครับผมชาวการนี่เชียร์กันเพียบเลยใช่ไหม ค่ะ
ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มนี้นะฮะ จากรอบแรกที่ได้ออดิชั่นไปนะครับ
เข้าสู่รอบนี้ด้วยคะแนน สองร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ จ้ะ
คิดว่าจะเป็นแชมป์และเข้าสู่รอบต่อไปได้ไหมประกัน
คิดว่าสู้สู้ให้ที่สุดเลย
เอาละครับได้เวลาระเบิดฟอร์มของกลุ่มที่สามในสาย เอ แล้ว
สามคนนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้เข้าสู่รอบต่อไป
แต่ตอนนี้เป็นการเจอกันของคู่แรก
คุณโจ้ชายใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี ผู้มีทีเด็ดจากรอบออดิชั่น
คือเสียงนุ่มละมุนเป็นอาวุธลับ
วันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง คือรู้สึกถึงความละมุนละไมแล้วก็ไพเราะ
ที่ต้องมาต่อสู้ข้ามรุ่นกับหญิงเล็กอย่างแนนมาริสา
ผู้ผ่านรอบออดิชั่นด้วยการมีคะแนนแต้มต่อที่น้อยมาก
เพียง สี่ คะแนนเท่านั้น เรียกได้ว่าผ่านมาได้ด้วยฝีมือล้วนๆ
เป็นคนเก่งมากๆเลยเก่งที่แบบฟังปุ๊บออกเก่ง
ฟังปุ๊บครบทุกอย่างครบหมดเลย
ต้องบอกว่าผมมั่นใจมากๆนะครับเพราะว่า เราฝึกมาเราเราซ้อมมาอย่างดี

เป็นใครก็ได้แหละหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบมีจุดเด่นที่ต่างกัน

คู่นี้ใครชนะจะได้สิทธิ์เข้าไปท้าชิงแชมป์กลุ่มที่ สาม กับ
หญิงใหญ่วัย หกสิบเอ็ด ปีอย่างป้ากันที่ยืนรอสวยๆอยู่แล้ว
พี่โจครับ ต้องตั้งให้สูงไว้ก่อนทำให้ดีที่สุด ครับ
เพลงอะไรครับเพลงชื่ออะไรฮะ
ซึ่งจากเพลงนี้นะฮะ พี่โจ้จะรับคะแนนข้ามรุ่นไปก่อนนะฮะ ห้าสิบสี่ คะแนน
แค่คะแนนโบนัสก็มีหวั่นๆแล้วตอนเนี้ย
เอาล่ะครับคุณผู้ชม คุณโจ้ชายใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี
หยิบอาวุธเพลงดังรุ่นลูก
ที่กำลังฮิตติดชาร์ตแห่งยุคเข้าสู่ คือปกติจะมีสันทนาการกับลูกสาว
เขาก็ดูซีรีส์เกาหลีเกาซีรีส์ไทยอะไรเงี้ย

พ่อถ้าพ่อร้องเพลงนี้บนเวทีนะ
พ่อเท่ที่สุดเลย วันนี้เราจะทำได้เต็มที่
เรามาลุ้นกันครับว่าการร้องข้ามรุ่นของคุณโจ้
จะคว้าคะแนนรวมตั้งต้นสูง
และโยนความกดดันให้หญิงเล็กอย่างแนนได้มากแค่ไหน
ไปฟังกันได้เลย
ไปแล้วเลยจะรู้ว่าความรัก แม้แรกเจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปักใจเพียงครั้งเดียว ติดในใจชั่วกาล ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ
ลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวราน
เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามาเนิ่นนาน
แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็น ดังใจ
ถ้าจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกัน
เราให้ไกล
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอ
แต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้

ใช่ไหม
ในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก
มักให้คนห่างไกลได้ย้อนกลับ
กลับมาเพื่อพบเจอ บอกรักเธออีกครั้ง
แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไป
ดังนั้นไม่ได้
พยายามแค่ไหนไม่มี
ทางใดที่เราจะใกล้กัน
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกล
ฉันยินดีจะฝ่าไป

หลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอ

ฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
ใช่ไหม ใช่ ไหม กีดกัน ช่วยกันฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยผู้ผาสูงชันหลับตาฉันไม่หวั่น

กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอม
พ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม คุณซานิคร
กีดกันของพี่โจ้เป็นไงบ้าง ข้อดีของ
การร้องเพลงนี้ของพี่โจ้ก็คือ ร้องแล้วเป็น

ก็รู้สึกว่าโอเคเป็นเพลงวัยรุ่น แต่พอมา
กีดกันด้วยเวลาฉันงักดีที่ชอบสินค้า
คราวนี้เพลงอะค่ะเป็นเพลงที่เพราะแต่มัน
ก็เลยตอบได้ยากแต่มีคะแนนในใจ
แล้วค่ะ ปาเต้ครับ เอ่อแวบแรกที่รู้สึกเลยนี่เหมือนกับที่ซานิบอกครับ
คือทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงยุค แปดสิบ เก้าสิบ ไปจริงๆ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามมันมีความ มันมีความไม่เข้าปากอยู่นิดหน่อย
จะรู้สึกได้ว่าเหมือนคุณโจ้เกรงนิด

โดยรวมคือผมถือว่าเป็นการร้องข้ามรุ่น
ที่ดึงเพลงต่างรุ่นเนี่ยให้กลายมาเป็นเพลงรุ่นของเราได้
โจ้ครับ โจ้เป็นคนที่มีเสียงเพราะนะ
แต่ว่าโจ้ไม่ได้ฝึกการออกเสียงหรือว่าการร้องเพลงที่ถูกต้องแบบทั้งหมด
มันก็เลยจะเพราะในบางช่วงที่เราทำได้ดี
แต่บางช่วงที่ทำได้แบบปกติแต่ควรจะดีกว่านั้น
อย่างเช่น เวลาขึ้นสูงเนี่ยเสียงโดยธรรมชาติของการขึ้นสูง
แต่ของโจ้ก็จะแผ่นฟ้า พยายามจะให้เสียงมันลอ

ข้อดีก็คือฟังแล้วมันเพราะข้อเสียคือมันอาจจะไม่แทง
หรือว่าเขาเรียกว่าดึงดูดความรู้สึกได้มากเท่าที่ควร
ต้องดูครับว่าคู่แข่งจะทำได้ดีขนาดไหน
ถ้าถามว่าพอใจไหมผมพอใจกับมาตรฐานของตัวเองนะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมซ้อมมา มันมันโอเค มันลงตัว
แล้วก็กรรมการก็บอกเลยว่ามันเหมือนกับว่าเพลงนี้
มันกลายเป็นเวอร์ชันของผมเอง เหมือนกับเพลงเพลง แปดสิบ เก้าสิบ ไปเลย
มันไม่ใช่เป็นเพลงเป็นเพลงใหม่ ก็ดีใจที่กรรมการชมแบบนั้นนะ
เอาละครับ การมีคะแนนข้ามรุ่นตุนไว้ในมือ ห้าสิบสี่ คะแนน
ก็ถือว่าสูงใช่ย่อย และถ้ายิ่งคว้าคะแนนจากกรรมการได้อีกเป็นกอบเป็นกำ
แล้วก็ คุณแนนคงจะตกที่นั่งลำบากซะแล้วล่ะครับ คุณโจ้จะคว้าคะแนนรวมไปทั้งหมดกี่คะแนน
ไปลุ้นกัน และสำหรับคุณโจ้ครับ คะแนนของคุณ

พี่โจ้ทำได้ สองร้อยหกสิบห้า คะแนน

ก็สำหรับ สองร้อยหกสิบห้า คะแนนที่ได้รับเนี่ย
ถ้าถามตรงๆ ผมว่าเยอะนะ
รอบที่แล้วอะเราได้คะแนนแค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน
ถามว่าพอใจไหมพอใจและคิดว่าน่าจะมีโอกาสเข้ารอบ

เราเดี๋ยวบอกไม่ดีกว่ะ

คะแนนข้ามรุ่นแค่สิบสามคะแนนนะ
เอาละครับ คุณแนนตุนคะแนนข้ามรุ่น
ไปเพียง สิบสาม คะแนนเท่านั้นกับเพลงนี้

ก็ไม่ได้หมายความว่าเราแบบจะชนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับคะแนนโบนัสด้วยค่ะ
ช่วงที่แล้วคุณโจ้ชายใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี

นข้ามรุ่นไปถึง สองร้อยหกสิบห้า คะ

ถือว่าตั้งกำแพงคะแนนรวมได้สูงทีเดียว

แนนมาริสาอย่างจัง แล้วก็ดันเลือก
เพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่นตุนไปเพียง สิบสาม คะแนนเท่านั้น

ถือว่าแค่เลือกอาวุธก็เป็นรองซะแล้ว
ก่อนจะร้องก็พยายามควบคุมสติแล้วก็อารมณ์นะคะ
พยายามไม่คิดว่าแบบมาแข่ง
เหมือนกับว่ามาถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้ให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณแนน
คว้าคะแนนรวมไม่ถึง สองร้อยหกสิบห้า คะแนน
เธอต้องขอตกกลับบ้านทันที
ไปเอาใจช่วยเธอพร้อมกันกับเพลง
ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกิน ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว
ส่วนหนึ่งในใจของฉันก็กลัว
บอกกับหัวใจตัวเองทุกที
บอกมันทุกวันให้มันหยุดรักเธอ
รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆ
ฉันรู้และพอเข้าใจ
เตือนตัวเองเอาไว้ห้ามตัวเองเอาไว้
ไม่ให้แสดงออกมา
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
สั่งหัวใจให้เมินเฉย
ไม่รู้ต้องทำยังไง
ใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆ
จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย
ตัวของฉันควบคุมไม่ได้
เมื่อสุดท้าย
หัวใจมันรักเธอ
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน
แต่ก็ไม่ลืมเธอไปสักที
ราบใดที่ฉันยังคงต้องหายใจ
จะหลอกตัวเองได้นานแค่ไหน
ว่าตัวฉันไม่มีใจให้เธอ
ว่าตัวฉันไม่เป็นไรไม่เสียใจ
รักแล้วก็ช้ำเปล่า
เตือนตัวเองเอาไว้ ห้ามตัวเองเอาไว้
ไม่ให้แสดงออกมา
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่น
ห้ามใจตัวเอง
ไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใจ
ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอ
ทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆ
จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย
ตัวของฉันควบคุมไม่ได้
เมื่อสุดท้าย
หัวใจมันรักเธอ
อยู่ใกล้กันอีกวัน
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
สั่งหัวใจให้มันเฉย
ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอ
ทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆ
จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย
ตัวของฉันควบคุมไม่ได้

หัวใจมันรักเธอ

แนนยังร้องเพลงเนี่ยเสียงขึ้นจมูกเยอะ
ตอนฝึกซ้อมเนี่ย บีบจมูกแล้วก็

กัน น้องแนนจะร้องเพลงเพราะเพราะเพราะเพราะเพราะเพราะยิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีกเยอะเลยนะครับ

วันนี้ทำได้ดีนั่นเป็นจุดที่อยากแนะนำ

ร้องอารมณ์เพลงอะไรเนี่ยถือว่าดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อาเต้ครับ เนื่องจากว่าเพลงที่ร้องเนี่ยชื่อเพลงใกล้กันยิ่งหวั่นไหวนะฮะ
ก็เลยอยากจะถามคุณโจ้ครับว่าตอนนี้นั่งอยู่ใกล้ๆกับพี่กัน
เนี่ยฮะ หวั่นไหวไหมครับ?

กีดกัน อ๋อที่จะกีดกัน
ดี เออว่ากันทั้งคู่เลย
เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าแนนทำถูกทุกข้อเลยนะ
ร้องเนี่ยก็แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลยอะ
แต่ทำไมเราไม่รู้สึกตื่นเต้นอะ
คือมันถูกไปหมดแต่มันไม่โดดเด่น
มันจำไม่ได้อะว่าว่าว่าแนนต่างจากเสียงคนอื่นอย่างไร
นอกเหนือไปจากเทคนิคที่ทำถูกต้องหมดนะครับ
ถูกต้องแต่มันไม่โดดเด่น
ไปไปหา character ของเรามา
เหมือนที่ปาเต้กับพี่ภูบอกเลย
อันนี้ ก็คือสิ่งที่เขียนไว้เลยค่ะ
จุดที่จะได้โชว์ จุดที่จะเด่น เช่น
เมื่อสุดท้าย
คือ เอาไมค์มาอยู่ด้านขวา
แล้วมันขัดใจมากเพราะว่าอยากได้ยินคือเสียงเพราะอยู่แล้วอะ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะรู้สึกว่า

คือสมมติถ้าไม่มีไมค์โยนไมค์ทิ้งไปเลยยังไงก็เพราะ
แต่พอมีไมค์ปุ๊บ ดึงออก
นักร้องเป็นหลายคนค่ะซันนี่เคยเป็นมาก่อนเหมือนกัน
แล้วก็ถูกครูดันเข้า

ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเทคนิคที่เราจะใช้เนี่ย

คราวนี้ก็อาจจะต้องฝืนตัวเองนิดนึง
พอรู้แล้วว่าติดแบบนี้ก็ดันกลับมานิดนึงค่ะ

อาจจะต้องลองฉีกจากความเป็นตัวเองดู

ลองออกนอกกรอบจาก safe zone ที่เราเคยมีอะค่ะ
ลองออกไปดูแล้วอาจจะเจอก็ได้ว่าอ๋อ

ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะสำหรับเพลงที่เลือกมาวันนี้

ถ้าอยากไปต่อบนเวทีนี้
และเข้าไปชิงแชมป์กลุ่มที่สามกับป้ากันที่นั่งรออยู่
แนนต้องคว้าคะแนนรวมให้ได้มากกว่า สองร้อยหกสิบห้า คะแนนขึ้นไป
ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นคุณโจ้คนนี้
ที่เข้าไปชิงแชมป์กลุ่มกับป้ากันแทน
คุณแนนจะคว้าคะแนนรวมไปได้เท่าไหร่

คุณต้องการมากกว่า สองร้อยหกสิบห้า คะแนน
ในรอบนี้และเพลงนี้คุณทำได้สอง
คุณยังอยู่กับร้องข้ามรุ่นเวทีทุกคนทุกเพศทุกวัย
ที่บู๊กันด้วยเสียงเพลงและคะแนนแต้มต่อของเพลง
ยิ่งเลือกร้องเพลงห่างจากปีเกิดยิ่งได้คะแนน
และตอนนี้เรากำลังค้นหาแชมป์กลุ่มที่สาม
ซึ่งสามคนนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้ไปต่อ

เป็นการร้องข้ามรุ่นกันระหว่างชายใหญ่วัย ห้าสิบห้า ปี
คุณโจ้ที่มากับเพลงกระชากวัยสุดฮิตแห่งยุคนี้
กีดกันที่โกยคะแนนรวมไปถึง สองร้อยหกสิบห้า คะแนน
ปล่อยให้หญิงเล็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างแนนมาริสา
ต้องเผชิญความกดดันหนักอึ้ง
เพราะเธอเลือกที่จะร้องเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่นในมือไปเพียง สิบสาม คะแนนเท่านั้น

เพลงนี้ฮะจะทำให้มีคะแนนข้ามรุ่นแค่ สิบสาม คะแนนนะ
ใครจะคว้าชัยทะลุเข้าไปชิงแชมป์กลุ่ม ไปลุ้นกัน
และตอนนี้ผมอยู่กับอันดับ สาม และอันดับ สอง ของกลุ่มนี้นะครับผม
และคะแนนที่คุณแนนทำได้คือ
คุณต้องการมากกว่า สองร้อยหกสิบห้า คะแนน
ในรอบนี้และเพลงนี้คุณทำได้
องร้อย มันก็สองจิตสองใจอะ

จะสู้พี่โจ้ได้หรือเปล่า

หกสิบ หกสิบ เจ็ดคะแนน
ว้าว สูสีจริงครับ
ทำให้พี่โชคของเราต้องตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม
ในที่สุดก็เป็นหญิงเล็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแนนมาริสา
ที่ร้องข้ามรุ่นเคลียร์ชายใหญ่อย่างพี่โจ้กลับบ้านไปก่อน

ของสองนารีพิฆาตหญิงเล็กแนนมาริสา ท้าชิงแชมป์กลุ่ม
กับหญิงใหญ่ป้ากัน คู่นี้ใครชนะครองตำแหน่งแชมป์ของกลุ่มที่ สาม และ
ถ้าสมมุติว่าเราอะ เต็มที่ไม่มากพออะ

บอกน้องแนนด้วยว่าประกันนะไม่กลัวหรอก
จัดเต็มเตรียมตัวมาพร้อมแล้ว
และตอนนี้เรายังหาแชมป์ของกลุ่มอยู่ครับเมื่อสักครู่นี้น้องแนน

มีอีกหนึ่งคนนะคะที่คุณจะต้องผ่านเพื่อที่จะไปสู่รอบต่อไป
นั่นคือป้ากันนั่นเองครับ
คุณมีโอกาสร้องอีกหนึ่งเพลงซึ่งจะเป็นเพลงอะไรเอ่ย

ทำไมต้องเป็นเพลงคนเจ้าน้ำตาครับน้องแนน
เพราะว่าเป็นเพลงที่ท้าทายดีค่ะ

วันนี้ก็เลยแบบอยากออกจาก safe zone
เพลงนี้เป็นเพลงปี

นี่เท่ากับว่าได้คะแนนน้อยกว่าเพลงเมื่อกี้อีกนะฮะ
เอาละครับ เพลงคนเจ้าน้ำตา
ที่แนนเลือกมาร้องข้ามรุ่นกับป้ากัน
ดันมีคะแนนข้ามรุ่นน้อยกว่าเพลงแรกซะอีก
มีคะแนนแต้มต่อตุลไปเพียง สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้น
เดินเกมเสี่ยงไปไหมครับเนี่ยคุณแนน
จริงๆตอนแรกอาจจะตัดเพลงนี้แล้วเพราะว่ามันร้องยากอะ
มีท่อนเสียงสูง แล้วก็ไหนจะอารมณ์เพลงอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบพอคิดไปคิดมาเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ท้าทายดีนะ
ก็รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะ
เพลงนี้ต้องร้องให้ดีและทำคะแนนรวมให้สูงเข้าไว้นะครับ
เพราะป้ากันคนนี้พร้อมส่งคุณแนนกลับบ้านได้ทุกเมื่อ
คนเจ้าน้ำตาจะทำคุณแนนน้ำตานองหน้าหรือไม่
ไปฟังไปเชียร์เธอกันครับ
รู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก ยังจะอยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเพ้อฝันไป
ไม่เคยจำไม่เข้าใจเหตุใดยังรักและฝังใจ
ที่เขาทำมันโหดร้าย
เปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเองก็ยังทำไม่ได้

รักมันค้างมันคาในใจ
ก็ยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี
ตัวเองทุกวัน
ให้หันไปทางอื่น
เวลาที่เขานั้นเข้ามา
บอกตัวเองซ้ำๆ
เลิกทำเป็นคนใจ
น้ำตา
อย่าเสียดายเวลา
อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป
แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที
คิดถึงเขาอยู่เสมอ
อยากให้เขาอยู่ตรงนี้
ได้แต่คิดทั้งทั้งที่มันไม่มีทางบอ
ตัวเองทุกวัน
ให้หันไปทางอื่น
เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้
อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยน

คนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา
อยากให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิม รู้สึกดีกว่า

Relax มากขึ้นแล้วก็ ความตื่นเต้น
มันมันมันลดน้อยลง มัน
ก็เลยทำให้เรามีความแบบ เข้าถึงอารมณ์เพลงได้มาก
กว่าเพลงที่แล้ว ผมว่าเพราะกว่าเพลง
แรกที่ร้องไปนะฮะป๋าเต็ดว่าไงฮะ จริงครับ

ดึงไมค์ออก มีบางช่วงมันเหมือนจะออกก็รู้สึกได้
ว่ามีการกระตุกกลับทันทีสำหรับผมและปัญหามันอยู่ที่เดิมเลยล่ะก็คือว่าแล้ว มันขาดลูก ลูกจำอะ ลูกที่ทำ
ให้แบบเออเนี่ยอันเนี้ยมันคือมันคือไฮไลท์ของเพลงนี้ผมไม่สามารถแนะนำได้นะ
นต้องหาให้เจอว่าลูกว้าวของเราอะมันคืออะไร อืมโดยรวมดีแต่

เมื่อกี้ พูดกลับมา

เขาร้องเขาเป็นคนร้องเพลงดีอยู่แล้วค่ะ แต่คราวเนี้ย

feel ไทยเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่มันจะมีความเอื้อน
กว่าจะโพร่งเนี่ยมันมันออก ยาก เออได้เลยพี่มาเลย พี่ ขอรุมเลยดีกว่า
แนนร้องอาชีพด้วยหรือเปล่าคะหมายถึงว่าร้องในร้านร้องในอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ นั่นคือนิสัยของการร้องแบบนั้น
คือการร้องแบบนั้นเนี่ยคือพยายามร้องให้เพราะ บิวบรรยากาศให้มันเพราะ
แต่เวลาร้องการแบบเป็นศิลปินแล้วร้องแทนตัวเขาเรียกว่าตัวละครในเพลงอะ
มันเป็นอีกอย่างที่พี่เขาพูดเนี่ยใช่เลยคือโพร่งหมายความว่า
ถึงเวลากระแทกถึงเวลาคมต้องคมไม่ใช่มัวประดิษฐ์ให้มันเนียนนวลอยู่
เพลงมันพูดทั้งหมดก็คือเกี่ยวกับอย่าเสียดายเวลา
อย่าให้เขารู้ว่าเรา ใช่ ใช่มันมาคือมันมาแล้วอะ เสียดายเวลา
อย่าเสียดายเวลา
เพราะฉะนั้นที่พี่ซันนี่เลยบอกว่าต้องฝึกที่จะโพล่งออกมาเลย
ก็เลยอาจจะต้องให้ความมั่นใจกับตัวเองว่า ถ้าจะขึ้นคำแรกฉันต้องเฉือนเลย
ที่จะเฉือนเธอแล้วอย่างเงี้ย เออพี่ภูจะเพิ่มอะไรไหมครับ
เอาคำแนะนำเมื่อกี้ไปปรับใช้ได้เหมาะสมมาก
การที่ไปทำแค่นั้นคือแค่เอาไมค์ให้อยู่ใกล้หน่อย
การที่เอาไมค์ลงมาไม่รับเสียงจากจมูกเพิ่มขึ้น
แล้วเวลาที่ร้องกล้าที่จะอัด dynamic
กล้าที่จะอัดอารมณ์ให้มันฟังดูชัดเจนมากขึ้น

เนี่ยเมื่อกี้คือทำได้ดีมากเลยสำหรับการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านะครับ

มันมันมันมันดีกว่าเพลงแรกอะ
ก็แอบหวังว่าแบบเออน่าจะได้คะแนนเยอะกว่ารอบที่แล้ว
เพลงที่เขาเลือกมาได้แค่สิบเอ็ดคะแนน

จิ๊บจิ๊บประกันสู้ได้อยู่แล้ว
สำหรับคุณแนนและเพลงคนเจ้าน้ำตาครับ

กรรมการบอกว่าผลงานถึงจะขาดบางอย่าง
แต่ว่าโดยรวมแล้วเพราะมากๆเลยนะครับ

คุณต้องการคะแนนให้สูงที่สุด
ต้องการที่จะกดดันป้ากันนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีฮะ

เรามาดูคะแนนของคุณแนนกันครับ
สำหรับรอบนี้คะแนนของคุณคือ
มันมีความรู้สึกว่าเพลงคนเจ้าน้ำตาที่เราร้องอะ

ก็แอบหวังว่าแบบเออน่าจะได้คะแนนเยอะกว่ารอบที่แล้ว
สำหรับเพลงคนเจ้าน้ำตาคุณแนนทำได้
เก้าคะแนน

สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็คือแบบมันเยอะมากสำหรับเราแล้ว

เอาละฮะ น้องทำไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ

อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยำกับ fire

ต้อนรับกลับเข้าสู่รอบ battle ของร้องข้ามรุ่น
ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่กับแมตช์ชิงแชมป์กลุ่มที่ สาม
เป็นการหวดกันของหญิงสองวัย
แนนหญิงเล็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ท้าชนหญิงใหญ่วัย หกสิบเอ็ด ปีอย่างป้ากัน
ซึ่งแนนทำผลงานและตั้งคะแนนรวมไว้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน

แม่ค้าขายโจ๊กและดาวติ๊กต็อกแห่งเมืองกาญ
สอนเชิงและเขี่ยหนูน้อยอย่างแนนตกรอบแล้ว
เอาละฮะ น้องทำไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ

จริงหรือเปล่า ป้าจะร้อง เพลง ลิซ่า ลิซ่าลิซ่า ลิซ่า

ตกใจนึกว่าจะร้อง ปูหนีบอีปี

แต่วันนี้จะได้ฟังปีหนีปีปูนะคะ

อน โอ้ในชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะวันหนึ่ง

การร้องเพลงระหว่างคนเจ้าน้ำตากับปูหนีบอีปิ

ประกันจะมีคะแนนข้ามรุ่นถึง ห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับว้าว
รอบที่แล้วประกันได้สองร้อยเก้าสิบอะโหรอบนี้ประกันแบบ
ถ้าประกันแบบจัดเต็มอะ ประกันต้องแบบสู้ได้อยู่แล้วอะ
เขาได้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนป้ากันคิดว่ามันไม่เยอะแต่ป้ากันคิดว่าป้ากันสู้ได้
ป้ากันฟาดคะแนนแต้มต่อไปตุนให้อุ่นใจถึง ห้าสิบเจ็ด คะแนน
โอกาสเป็นแชมป์กลุ่มที่สามมาแล้วครับป้ากัน
เพลงทางถนัดสายโจ๊ะสายจับ จะนำพาป้ากัน
คว้าคะแนนรวมได้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนหรือไม่
ไปเอาใจช่วยป้ากันพร้อมๆกัน ได้เลยครับ
แต่เข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี
แม่ตั้งให้ยนโตดำขี้มี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ
มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอ
จังแม่นดีใจพี่แสนสะอ่อน
มื้อนี้สิคอนกะตาลงทุ่ง
ว่าสิไปหาคนผู้อยู่ฟ้าคู่ฟ้า
เอามาปนให้อายได้กินนำกัน
ปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อายจะมาซอยปิแน่
ปูนี่อีปีอีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย
ปูนี่ปีปีปีปีปีปีเกือบตายมา
อีปีอีปีอีปีอีปีอีปีแน่อาย
สิขาดใจตายย้อนว่าปูดีปี
ปูนีบอีปีอีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย
บุรีปีปีปีปีปีปีเกือบตาย
มาเอาอีปีอีปี สิขาดใจตาย
ว่าปูนี้ฟรี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แสบตา แสบตาทำไมคะ

สามารถลบภาพนี้ได้นะฮะ
เดี๋ยว ป้ากัน

โอ้โห จะเห็นอย่างไรบ้างครับ

ความสนุกสนานนี่ต้องบอกเลยว่าแก

มาเต็ม นะครับแต่เพลงนี้เนี่ยรู้สึกว่า

จะน้อยไปหน่อย

นี่แหละฮะ น่า
นั่นไงแต่โดยรวมถือว่าสนุกนะครับสนุกแล้วก็แล้วก็
ทำให้คนสนุกได้ เอาอยู่ แต่ ถ้าในคุณภาพของการร้องนั้น ครับ อืม
ยังเหมือนต้องเติมอีกหน่อย คือจะบอกว่าเพลงนี้เหมือนจะง่ายนะคะ
แต่เป็นเพลงที่ร้องยากมากหนูอะเอาไปร้องที่คอนเสิร์ตหนูยังเหนื่อยเลย
ไอ้คำว่าอีปิเนี่ยค่ะแล้วมันร้องติดติดติดติดกันอะ
ไอ้คำสั้นๆพวกนี้เป็นอะไรที่ร้องยากมากแล้วก็ใช้พลังเยอะมาก
รอบแรก ๆ ก็เหมือนที่พี่ภูบอกว่าอีปิยังดีอยู่
หลังๆอีปิเหลวมากอีปิ ภาพรวมค่ะสนุกมาก
ขอให้ประกันเชื่อว่าคนที่ได้ดูมีความสุขแน่นอน เอ่อสิ่งที่ผมชื่นชมก่อนเลยนะฮะ
ก็คือว่า เอ่อป้ากันเนี่ยเนอแบบเมืองกาญ
แต่ร้องเพลงนี้ซึ่งมันมีสำเนียงอีสาน ซึ่งมันไม่ได้ร้องง่ายนะครับ
แต่ว่าป้ากันเก็บรายละเอียดได้ครบหมดนะครับผมผมคนอีสานผมฟังดูแล้วนี่คือ
ถูกต้องทุกเม็ดเลยนะครับ เพียงแค่ว่าอาจจะเป็นเรื่องพลังงาน
อันนี้ก็ล้าไป รู้สึกว่าแบบมันเป็นแนวของประกันเลยอะ
ว่าการเป็นสาย entertain อะแล้วแบบเพลงปูหนีบอีปีมันก็เป็นเพลงแบบ
สนุกสนุกด้วยอะ มันก็แบบเข้าทางประกันเลยอะ
ตอนนี้ประกันมีคะแนนแล้วห้าสิบเจ็ดคะแนนอีกแค่สองร้อยยี่สิบสองคะแนน
ประกันต้องทำได้อยู่แล้ว ประกันมั่นใจ เอาละครับได้เวลาประกาศชื่อแห่งชัยชนะของแ
ชิงแชมป์กลุ่มที่ สาม นี้แล้วครับ ป้าการต้องการคะแนนรวมมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน
จะเบียดแซงแนนมาริสาเข้าเส้นชัยเป็นแชมป์กลุ่มทันที
หญิงใหญ่วัย หกสิบเอ็ด ปี ป้าการจะทำได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกัน
สำหรับรอบนี้ครับกรรมการต้องการมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ
และคะแนนที่ประกันทำได้คือ
และคะแนนที่ประกันทำได้คือ

เจ็ดสิบสองคะแนน
ทำให้แชมป์กลุ่มของเราครับเป็นคุณแนน
ยินดีด้วยนะครับผม แสดงความเสียใจด้วยครับ
ก่อนอื่นอะไรไม่ว่าข้อถ่ายรูปกับคณะกรรม
การเพื่อไปติดหน้าร้านเพื่อเป็นเกียรติค่ะ โอ้ยินดีครับ
ค่ะ นะ ขอบคุณมาก ใจจัง ขอบคุณมากมากครับผมยินดีมาก ขอบคุณที่ให้ความสุขพวกเราด้วยนะครับ อาการขอบคุณมากครับผม
และขอแสดงความยินดีด้วยครับกับแชมป์กลุ่มครับคุณแนน
เอาละครับในที่สุดแชมป์กลุ่มที่สามก็ตกเป็นของคุณแนนมาริสา
สาวสวยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ฝ่าวงล้อม ทั้งชายใหญ่และหญิงใหญ่
ทะลุมงเป็นแชมป์ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ยินดีด้วยนะครับคุณแนน
ค่ะก็รอบหน้านะคะแนนก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะนำคำติชมของคณะกรรมการ
กลับไปปรับแก้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สัปดาห์หน้าร้องข้ามรุ่นเดือดกว่านี้ร้อยเท่า
เพราะพวกเขาเหล่านี้ก็มีดีพอที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเก่งเล็ก
อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมาน
เอ่อ เป็นเพชรที่น่าปั้นอีกเม็ดหนึ่ง

เอาแล้วเอาแล้ว ยังไงล่ะเนี่ย

พร้อมด่าหน้าใส่กันไฟแลบ
เพื่อคว้าแชมป์กลุ่มที่สี่ใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่มที่สี่ของร้องข้ามรุ่น
ร่วมพิสูจน์และร่วมตัดสินไปพร้อมกัน
ไปไปออกไปออกอัลบั้มไปไป
โปรดติดตามตอนต่อไป